มาดูเรื่องของนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คเฉลิมพลหรือว่าคนทั่วไปรู้จักก็คือแจ็คแฟนฉันนะคะครับ
เขาถือเลิกดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเข้าพิธีอุปสมบทไปแล้วค่ะ
ท่ามกลางความปราบปลื้มใจของคนที่เป็นคุณแม่นะคะ
รวมทั้งเพื่อนพ้องในแวดวงวงการบันเทิงก็เดินทางไปร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียวนะคะ

ต้องขออนุโมทนาบุญกับนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คเฉลิมพลหรือแจ็คแฟนฉัน
ที่ถือเลิกดีเข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่วัดผาสุกมณีจักร
โดยมีคุณแม่และญาติพี่น้องรวมถึงแฟนสาว และเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการบันเทิง
เช่น ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ วูดดี้มิลินทจินดา แอนทองประสม มดดำคชาภา ธัญญาธัญเรศ
และกลุ่มผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันที่ปลุกปั้นจนโด่งดังประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างพร้อมหน้า ซึ่งบรรยากาศของการทำพิธีอุปสมบทเปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งของผู้เป็นแม่
ที่แสดงออกผ่านน้ำตาแห่งความประทับใจ โดยพระแจ็คได้ฉายาทางธรรมว่าชยาพินันโด แปลว่าผู้มีความเพลิดเพลินสำราญใจ
ซึ่งเจ้าตัวตั้งใจจะมุ่งมั่นศึกษาพระธรรม รวมทั้งประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรมใต้ร่มกาสาวพัสที่วัดผาสุกมณีจักรเป็นเวลา สิบห้า วันค่ะ